ต่อเนื่องกันที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะ
ยังคงมีคดีแบบนี้อยู่นะคะ

เป็นกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่ง

ทำให้สามีภรรยาที่อยู่ในรถเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ล่าสุดผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
ที่ห้องสืบสวนชั้นสามสถานีตำรวจภูทรเมืองภูเก็ต
นายวัฒนาถิ่นเกาะแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่๕
บ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
พานายอนุชายีมูดาพร้อมกับแฟนสาวเข้ามามอบตัวค่ะ

แล้วก็พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าบริเวณจุดกลับรถ
หน้าโรงเรียนบ้านสปำที่ถนนเทพกระษัตรี
ที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นายจตุพรกันภัย
แล้วก็ภรรยาบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เพราะดีที่ลูกตัวน้อยเด็กยังปลอดภัยค่ะ

ไม่ได้เปรียวนะมีรถขับไปมาเยอะเลย
ถูกต้องทีนี้พอเข้ามามอบตัว

สาเหตุที่ทำเพราะว่าถูกขับรถปาดหน้า
แล้วก็ถูกอีกฝ่ายต่อว่าก็เลยโมโห

เลยตัดสินใจเอาก้อนหินคว่างใส่รถแบบนี้ค่ะ
ผมไปจอดรถแล้วก็ผมเดินลงไปไล่เขา
ถามเขาว่าขับรถบอกเขาให้ขับรถดี
แล้วเขาบอกเขาพูดออกมาคำนึงว่า
เดี๋ยวจะตายไม่ดี ประมาณนั้นครับ

ก้อนหินข้างถนนแล้วก็วิ่งข้ามถนนไป
ซัดก้อนหินใส่เขารถเขาได้เสียหลัก
ชนเสาไฟฟ้า อยากจะขอโทษอะไรขอโทษ ครับผมทางด้านผู้เสีย
ผมไม่รู้จริงว่ามีเด็กอยู่ในรถ
แล้วก็ผมขอโทษด้วยครับครับ
ด้านตำรวจเองก็บันทึกคำให้การของนายอนุชาเอาไว้นะคะ
ก่อนที่จะเตรียมสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป